คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
คือร้อนไง ร้อนก็เลยชวนกันไปเล่นน้ำตก อืม
พาไปที่น้ำตกธารารักษ์อยู่ที่จังหวัดตาก ครับ

ปรากฏว่าจังหวะที่แบบกระโดดลงไปอะ

เพื่อนเห็นแล้วแหละเฮ้ยแกล้งแน่เลยแกล้งจมน้ำเหรอ
สุดท้ายคุณผู้ชมดูจังหวะที่พยายามจะยื้อชีวิตผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะ
โอ้โหนี่ ค่ะปั๊มหัวใจกันอยู่ริมน้ำแบบนี้เลยอะ โอ้นี่
แล้วเนี่ย สระที่คุณผู้ชมเห็นน่ะมันใหญ่กว่าสนามบอลอีกนะ

ใช่เป็นสระน้ำลึกอยู่ติดกับน้ำตกธารรักษ์เลยค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจที่สภแม่สอดแล้วก็กู้ชีพโรงพยาบาลแม่สอดเนี่ยนะไปตรวจสอบ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดตากอะค่ะอยู่ที่อำเภอแม่สอดนะ
แล้วน้ำมันลึกลึกสี่เมตรกว่าค่ะ
ชาวบ้านดำไปหาร่างของนายอนุวัฒน์เจริญสุขอายุสิบแปดปีคนนี้
ลงไปเล่นน้ำกับเพื่อนแต่ไม่รู้อีท่าไหนเหมือนกันจมหายไปสิบกว่านาทีอะ
แล้วตอนที่ไปเจอตัวเนี่ยนะรีบเอาตัวขึ้นมาเลย
ตัวนายอนุวัฒน์หมดสติไม่หายใจแล้วค่ะ
ชาวบ้านก็ลุ้นลุ้นลุ้นเนี่ยเดี๋ยวดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ
เพื่อนเขาไม่ตะโกนขอความช่วยเหลือมากกว่า พี่ลองไป
จริง ๆ เขาไม่ได้เล่นท่าน้ำนี้เขาก็ว่ายมาจากทางนู้น
แล้วก็มาตกตรงนี้ ครับ อย่างอย่างซุ้มเนี้ยค่ะ

เขายังบอกเลยว่าเด็กพวกนี้กระโดดขึ้นกระโดดลงน้ำ
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรไม่ขอความช่วยเหลือสักอย่าง
ตะโกนให้หลานชายมาไปงมให้
นี่ไงคือก็เห็นว่าเด็กวัยรุ่นที่มาเล่น

ทีนี้ค่ะตอนนี้ก็ต้องรีบเอาตัวนายอนุวัฒน์ส่งโรงพยาบาลแม่สอดแล้ว
แต่ระยะทางมันไกลไงคุณกว่าจะถึงโรงพยาบาลนะ
เจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจอยู่บนรถยื้อชีวิตอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ถามว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
อาการสาหัสสมองไม่รับรู้ไม่ตอบสนอง
คือเขาบอกเป็นตายเท่ากันเพื่อนที่เล่นน้ำด้วยเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าโอ้โหไม่คิดว่าเพื่อนที่มาด้วยกันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
แต่คุณผู้ชมปรากฏว่าท้ายที่สุดแล้ว
นักข่าวเราแจ้งมาเป็นข่าวร้ายค่ะ

เสียชีวิตเพราะว่าขาดอากาศหายใจนานเกินไปนะคะ
ไปคุยกับเพื่อนของนายอนุวัฒน์ชื่อบอมนะ

อนุวัฒน์เพื่อนผมเนี่ยมาด้วยกัน
มากันทั้งหมดสี่คนมาจากกรุงเทพเลย
ก็จะมาเล่นน้ำที่ตากอากาศมันร้อนไง

ว่ามีป้ายเตือนบอกให้ใส่เสื้อชูชีพ

แล้วทีนี้อนุวัฒน์เพื่อนผมเนี่ยก็เลยกระโดดลงจากสะพานไม้กลางศัก
คือจะว่ายน้ำข้ามฝั่งไงอีกนิดเดียวจะถึงแล้วอะ
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วตอนแรกผมก็คิดว่าอนุวัฒน์แกล้งจมน้ำหรือเปล่า
แต่อ้าวจมน้ำจริงผมเนี่ยรีบไปช่วยนะ

อีกอย่างผมก็ขาเป็นตะคิวขยับไม่ได้เลยค่ะ
คนนี้ว่ายจากไหนมาไหน จากตรงนู้นจะข้ามฝั่งมาตรงนี้ครับ ใช่ครับ อ๋อจากจากที่สะพานจะข้าม ข้ามฝั่งไปตรงนี้นะอืมแล้วเขาจมหายไปตอนไหน ตอนที่ว่ายมาถึงตรงนี้ครับใกล้จะถึงแล้วครับพี่ อ่าแล้วเขาลงไปเองใช่ไหม เขา
ตอนแรกผมพยายามจะเข้าไปช่วยครับแล้วทีนี้เขาดึงผมลงครับแล้วทีนี้ตะคิวก็ขึ้นผมด้วยครับ โอ้โหจริงๆคือแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้นะคุณผู้ชม
ช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็คนจะมาเที่ยวเล่นน้ำตกเยอะแล้วค่ะ

ว่าห้ามลงเล่นน้ำนะจุดนี้น้ำลึก
ถ้าเกิดว่าจะลงเล่นนี่นี่กฎระเบียบน้ำตกธารรักษ์
คือถ้าเกิดจะลงเล่นเนี่ยจะต้องใส่ชูชีพด้วย
แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะไม่ได้เห็นป้าย
ไม่ได้อ่านก่อนหรือยังไงนะคะ
อาจจะเห็นแต่ว่าไม่ได้อ่านหรือเปล่า
เพราะว่าก็หลายข้ออยู่เหมือนกันนะ
ใช่เก้าข้อค่ะคือก็เป็นระเบียบการของเขาอะ
เขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวนะที่ฝ่าฝืน
แล้วก็ลงไปเล่นน้ำจนเกิดอุบัติเหตุ

ถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวกับน้ำเนี่ยคุณผู้ชม
สำคัญเลยใส่ชูชีพเอาไว้จะได้ปลอดภัยนะคะ